คุณผู้ชมแต่เอาจริงนะคือเรื่องนี้ก็พูดถึงมาต่อเนื่องแหละ
เรื่องของการฉีกทุกตำรากฎหมาย
อะไรนะรัฐศาสตร์เอ่อ อาจารย์นิติศาสตร์
ผู้เชี่ยวชาญต่างที่ออกมาแล้วก็พูดถึงประเด็นนี้
แม้แต่คนเคยร่างรัฐธรรมนูล จริง เอออาจารย์บวรศักดิ์
แล้วเมื่อกี้ตอนพักเบรกโฆษณาพี่เบิร์ตมาอัดคลิป

ข้อใด ข้อใด คือกฎหมายสูงสุดกไก่ รัฐธรรมนูญ
ขอไข่พระราชบัญญัติ คอควายพระราชกำหนด
งองูข้อบังคับการประชุมสภาคุณผู้ชมตอบข้อไหนครับ เออ
เนี่ยทีนี้ค่ะคือสิ่งที่มันออกมาเมื่อวันที่ สิบเก้า
มันออกมาเป็นแบบนั้นไงว่าข้อบังคับการประชุมสภาข้อที่ สี่สิบเอ็ด

นี่ถ้าอาจารย์ออกข้อสอบข้อนี้จะไปถามเด็กนะ
จะเป็นเด็กข้อสอบมัธยมหรือความรู้รอบตัว
หรือว่าอะไรเหตุการณ์ปัจจุบันนะ

อาจารย์เราออกมาก่อนนะ เถียงกันตาย เออ

อาจารย์ทางด้านคณะรัฐศาสตร์ของ ธรรมศาสตร์เนี่ยนะคะเออ
คืออาจารย์ก็บอกว่าการเสนอชื่อผู้สมควรดำรงตำแหน่งนายก
ถ้าเกิดดูในรัฐธรรมนูลตามมาตรา สองเจ็ดสอง เนี่ยไม่ได้เขียนเอาไว้นะ

แต่การที่เอาข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อที่สิบเอ็ดเนี่ย

มันเป็นเรื่องเป้าประสงค์ทางการเมืองมันจะเป็นบรรทัศน์ต่อไปนะ
ถ้าเกิดครั้งหน้าเพื่อไทยหรือว่าพักไหนก็ได้เป็นแกนนำเสนอ

มันส่งผลกระทบกับการเรียนการสอนนี่นิสิตนักศึกษาที่เขาเรียนทางด้านกฎหมายเนี่ย
ลำดับศักดิ์ของกฎหมายสูงสุดเนี่ยคือรัฐธรรมนูล
แต่จู่กลายเป็นว่าข้อบังคับการประชุม
มันใหญ่ครอบรัฐธรรมนูลไปอีกตอนนี้คุณผู้ชม
อันนี้คืออาจารย์จากรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์นะคะ

อาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลนี่อาจารย์เขาก็มาไทยรัฐทีวีบ่อยอยู่เหมือนกัน ใช่
บอกว่าการเสนอชื่อนายพิธาเป็นนายกรอบสองไม่ใช่ยติ
แต่เป็นการเสนอชื่อผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า และ สองร้อย
ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับข้อบังคับข้อที่ สี่สิบเอ็ด ในการประชุมสภาเลย
การนำเอาข้อบังคับข้อ สี่สิบเอ็ด มาอ้างว่า
โหวตเห็นชอบนายกคนเดิมรอบที่สองไม่ได้นั้น
จึงจึงอะไรอาจารย์ปริญญาจึงอะไรบอกให้ฟังหน่อยครับ
สี่สิบ คน เพราะนั้นผม
แต่ว่าเรื่องนี้วันนี้มันกลายเป็นเอาการเมือง
มาชนะหลักกฎหมายนะครับมันเป็นข้อที่ไม่ควร

บรรดาอาจารย์สอนกฎหมายเนี่ยปล่อยให้เกิดไม่ได้
ผมก็ขอยืนยันนะว่ามันไม่ใช่
การเสนอชื่อนายกเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ญัตติตามข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด
หรือถ้าใช่มันก็มาใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญไม่ได้นะครับ
มันเป็นญัตติชนิดหนึ่งเนี่ยพูดได้ แต่มันไม่ใช่ญัตติตามข้อบังคับ
คือมันเป็นมันเป็นรัฐธรรมนูญ มันไม่ใช่ข้อบังคับ
ดังนั้นเนี่ยมันจะเอาข้อบังคับมาตีความให้ใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญไม่ได้
แล้วสภาธนายความแห่งประเทศไทยเขาว่ายังไงล่ะ

ไปร้องได้มีสิทธิยื่นคำร้องต่อสารรัฐธรรมนู
เพื่อให้ท่านวินิจฉัยว่าคำวินิจฉัยของประธานสภา
แล้วก็การลงมติของสมาชิกรัฐสภาสามร้อยเก้าสิบห้าคน
มันขัดหรือมันแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา

ซึ่งใช้กับการยื่นยติทั่วไปมาใช้บังคับได้
นี่คือจุดยืนของสมาคมธนาความแห่งประเทศไทย
แล้วก็บอกว่าพวกคุณน่ะผู้เกี่ยวข้องอะ
ก็ไปร้องสิสมาชิกรัฐสภานู่นร้องสารรัฐมนุนให้ท่านวินิจฉัยเลย
ถ้าเป็น แบบนี้ แสดงว่าชื่อของคุณพิธางั้นก็เป็น เออ

เดี๋ยวพี่เขาจะ อะไรนะเรียกกระแสกลับมาเหรอเรียก
กลับมาเหรอ เขาต้องนี่นี่ไปยื่นหนังสือแล้วค่ะ
ทำคำร้องส่งด่วนไปถึงผู้ตรวจการแผ่นดินเลย
โอ้โหพี่ศรีใส่หน้ากากยักษ์แต่พี่ศรีไวปานวอก
รอบนี้นะพี่ศรีนะเขาจะขอให้ส่งเรื่อง
เรื่องที่รัฐสภาลงมติไม่ให้เสนอชื่อคุณพิธา
เป็นรอบที่สองเนี่ยให้สารรัฐธรรมนูลวินิจฉัยเลยค่ะ
ผลออกมาจะเป็นยังไงให้เป็นที่ยุติตามอำนาจศาล
อันนี้สรุปใจความสั้นง่าย

งั้นเดี๋ยวรอดูค่ะหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะคะ
ครับ อีกพักหนึ่งที่เราต้องจับตาดูหลังจากนี้

พูดถึงว่าหลังจากนี้ท่าทีของพรรคยังเหมือนเดิม

เพราะพักภูมิใจไทยแถลงไว้ตั้งแต่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วว่า
ไม่สนับสนุนพรรคที่มีนโยบายแก้ไขกฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยสิบ
และไม่สนับสนุนให้มีรัฐบาลเสียงข้างน้อยครับ
ถามว่าทางพักเพื่อไทยได้ติดต่อมาหรือยังคุณอนุทิน
คุณอนุทินบอกว่ายังนะยังไม่ได้มีการติดต่อมา
ต้องรอให้สถานการณ์เดินต่อไปเรื่อย
เพราะฝั่งที่กำลังจัดตั้งรัฐบาลเขาก็ยังอยู่ด้วยกัน
แล้วก็บอกว่าพักภูมิใจไทยก็รักษามารยาท
เล่นตามกติกาตอนนี้ยังไม่ถึงคิวของภูมิใจไทย

หากถามเรื่องแนวโน้มในการจัดตั้งรัฐบาล
ต้องไปถามพักที่กำลังจัดตั้งรัฐบาลอยู่สิ
ก็คือพรรคก้าวไกลและเพื่อไทย
ส่วนที่มีการเสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสิน

แล้วก็ยังมีพรรคก้าวไกลร่วมจัดตั้งรัฐบาลด้วย
จะทำให้พักภูมิใจไทยคิดหนักหรือไม่นั้น

พรรคเราไม่ สามารถทำงานร่วมกับพรรคที่แก้หนึ่งหนึ่งสองได้

คำตอบมันตอบไปเรียบร้อยแล้ว
เราตอบไปแล้วตอบไปตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดพฤษภา
สลัดก้าวไกลให้หลุด เราไม่ต้องย้อนกลับไปถาม
เขายังไม่ได้ แยกแยกทางกัน

ผมบอกแล้วว่า เรารักษามารยาทรักษากติกา
คุณอนุทินยังย้ำว่าพรรคภูมิใจไทยรักษามารยาทนะ

แล้วถ้าถ้าพักเบอร์หนึ่งก็คือก้าวไกล
และเบอร์สองคือเพื่อไทยถึงทางตันล่ะ
พรรคอันดับสามกับสี่พร้อมจะขึ้นเป็นนายกหรือไม่

คุณอนุทินบอกว่าเดี๋ยวต้องรอให้ถึงวันนั้นก่อน

คุณอนุทิน บอ กว่าทางพรรคภูมิใจไทย ก็เสนอชื่อ ที่ต้องการแสดงตนแล้ว ก็
ตัวคุณอนุทินเป็นนายกอยู่แล้วแต่มันยังไม่ถึงเวลา

คุณ อนุทิน ถามจริง ๆ นะ แต่ผมสมเจตแสง เจริญ รัตน์คร
ได้คุยกับพลเอกประวิทย์บ้างหรือเปล่า
หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยคุณอนุทินบอกว่ายังไม่ได้พูดคุยค่ะ
หรือติดต่อประสานงานอะไรกับพักการเมืองอื่นเลยนะครับ

ก็นี่แหละ ก็ นักข่าวก็ถามว่าถ้า หนึ่ง กับสองยัง ไม่ได้พบยังไม่ได้
เพื่อไทยก้าวไกลถึงทางตันเนี่ยสามกับสี่เอายังไง
สามกับสี่บอกว่ายังไม่ได้คุยกัน

ผมได้ข่าวมาว่า เมื่อกี้พลเอกประวิทย์ใช่ไหม
นั่งคู่กับคุณธรรมนัฐใช่ไหม อ่าใช่ ค่ะ
เขามีการแต่งตั้งผู้ประสานงานนะ
ประสานงานเรื่องอะไรอะประสานงานไปจัดตั้งรัฐบาลหรือเปล่า
ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้นะแต่เขาบอกมาบอกว่า
พลเอกประวิทย์ตั้งนะครับท่านธรรมนัฐแล้ว
เราก็ให้ฟังความจากฝั่งคุณอนุทิน
คุณผู้ชมจะเชื่อหรือไม่เชื่อหรือคิดว่ามีอะไรมากกว่านั้น

การเมืองเป็นเรื่องที่ต้องตามกันทุกวันค่ะ